คุณผู้ชมจากหนุ่มพีพีมาต่อกันที่หนุ่มหล่ออีกคนนึงแล้วกันนะคะ
คุณต่อธนภพค่ะไม่เจอกันพักใหญ่ค่ะ
ล่าสุดมีข่าวบอกว่าจะได้ร่วมงานกับนางเอกชื่อดังคุณแมทพิรณี
เออคือข่าวนี้เป็นที่อึกทึกคึกโครมมากนะคะ
เพราะว่าแฟนละครเนี่ยคิดถึงทั้งการแสดงของต่อเองแล้วก็แมท
และที่สำคัญเห็นบอกว่าละครเรื่องนี้เป็นของผู้จัดแยนทองผสมค่ะ
ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าสำหรับหนุ่มต่อเนี่ย
คือเขามีโอกาสได้ร่วมงานกับนางเอกรุ่นพี่รุ่นน้องแบบเพียบเลยล่ะค่ะ
แล้วอย่างที่บอกไปข่าวลือนี่กระหึ่มมาก
หรือว่าคุณต่อเนี่ยน้องต่อถูกทาบทามให้ร่วมงานกับนางเอกเจ้าบทบาทคุณแมทพิรณีค่ะ
งานนี้เจ้าตัวตอบแบบให้แฟนได้ลุ้นอีกนะคะ
บอกว่าพี่เอาจริงผมพูดอะไรไม่ได้
แต่ผลงานโปรเจกต์ต่างของผมอยู่ปลายปี
แต่จะใช่แมทหรือเปล่าไปฟังเสียงหนุ่มต่อหน่อยค่ะ
ให้ผม spoil เลยปะ

ผมเป็นสายร่วมงานได้กับทุกคนอยู่แล้วครับ

อ่าดูท่าทางน่าจะใช่นะคะ
ส่วนเรื่องที่แบบว่าไปลงรูปไปเที่ยวทะเล
หลายคนบอกอุ๊ยต่องานเยอะมีเวลาไหนไปเที่ยว
จริงแล้วก็คือเที่ยวทิพย์จ้า
รูปเก่าค้างสต๊อกในโทรศัพท์นี่แหละค่ะ

อยากแบ่งเวลาเสพโซเชียลมากกว่าค่ะ
ผมลงรูปย้อนตลอดเลยเคยบอกไปแล้ว
มันเป็นเรื่องที่เราคิดถึงเราอยากไปบ้าง

ใช่โซเชียลทุกวันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งชีวิตเราแล้ว